จากขยะหรือจะสู้จากเหม็นข่าวนี้
คุณสืบสกุลเอาเลือกเอาคุณจะเอาอะไร

แต่อันนี้มันมีมากกว่าหลุมฉี่หลุมน้ำเหลือง
หลุมอุจจาระหลุมปัสสาวะแล้วนะคุณ เพราะ มันมีอะไรดองอยู่ในถังอะไรอีก ใช่ใช่ ค่ะ เออไอ้ที่เป็นเป็นหัวเลียงผงเลียงผาอะไรใช่ไหมเดี๋ยวตามข่าวนี้กันคุณผู้ชมแต่ทีนี้ก่อนที่จะไปดูไอ้เหม็นๆเนี่ยเรามาดูทางคดีก่อน เออ ครับ

ข่าวนี้นะบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนเลยแต่ว่ามันเป็นข่าวที่ต้องตาม
บอกให้กั้นใจนานไม่ได้เดี๋ยวหมดลม
เพราะว่าเล่าข่าวนี้เนี่ยยาวพอสมควรเลยนะคะ

เป็นจังหวะที่เจ้าหน้าที่นำตัวพระบิดา
จากที่สพคศจะไปสารจังหวัดภูเขียว
นักข่าวนะคุณล้อมหน้าล้อมหลัง
ถามคำถามยิงคำถามเป็นสิบสิบคำถามกับพระบิดา
ลองดูค่ะว่าจะเปิดวาจาหรือจะปิดวาจา

พระบิดาให้เขากินสิ่งปฏิกูลจริงไหมคะ ได้อาบน้ำ
ได้อาบน้ำหรือยังคะ หลังจากนี้จะไปหลังจากนี้จะไปอยู่ที่ไหนครับ

จะมีการโกนผมไหมคะพระบิดาคะ อยากจะทักทายหรือบอก พระบิดา พระบิดากล้า

โอ้โห พระบิดา

แต่นักข่าวก็อยากรู้ไงจะอาบน้ำไหม

นี่มันเป็นความวุ่นวายที่นักข่าวเองก็ล้อมหน้าล้อมหลังนะ
เอาจริงคุณผู้ชมคนที่ดูคลิปตรงนี้
บอกเลยคอมเมนต์มาเลยนักข่าวสู้ชีวิตมาก
สู้ชีวิตกับการทำข่าวนี้แล้วก็ถามพระบิดาเนี่ย
จากนักข่าวแล้วตำรวจก็สู้ชีวิตเหมือนกัน จริง
ตั้งแต่ตอนที่ล้อมจับจนกระทั่งตรงนี้คุณ

ใช่ เออ ตำรวจต้องอยู่ใกล้ชิดขนาดนี้นะจ๊ะ
นี่บรรยากาศที่สพคศนะคะตอนที่นำตัวพระบิดาโจเซฟ
นายทวีหนันลาอายุเจ็ดสิบสี่ปีเจ้าสำนักปฏิบัติธรรมประหลาด
ที่ชัยภูมิเนี่ยเพื่อที่จะนำตัวนี่เห็นไหมขึ้นรถแล้ว
ไปฝากขังต่อที่ศาลจังหวัดภูเขียว
แล้วตำรวจก็คุ้มกันล้อมหน้าล้อมหลังนะ
นักข่าวพยายามถามหลายคำถาม
เมื่อกี้คุณผู้ชมได้ยินทุกคำถามแหละแต่ก็ไม่มีคำตอบ
คือปิดวาจาไม่ได้พูดไม่ได้ฝากอะไรถึงใครด้วย
ถามว่าแล้วโดนไปทั้งหมดกี่ข้อหาณตอนนี้ก่อนนะคุณผู้ชม
ข้อหาก็คือบุกรุกที่สาธารณประโยชน์
แล้วก็รักษาโรคผิดพรบเวชกรรม
รวมถึงการเคลื่อนย้ายศพการจัดการศพ
แล้วก็ร่วมกันชุมนุมทำกิจกรรมมั่วสุม
ที่มันเสี่ยงต่อแบบเอาง่ายเสี่ยงต่อโควิด
เพราะว่าคนที่เข้าไปในสำนักนั้นก็ไม่ได้สวมหน้ากากอนามัยถูกไหม
ทีนี้ตอนที่อยู่ในชั้นของตำรวจเนี่ยตำรวจไม่ให้ประกันตัว
แต่พอไปถึงชั้นศาลศาลให้ประกันตัวนะ

หายค่ะยังไม่มีใครเจอตัวเลยนะ
แล้วเมื่อคืนนี้หมอปลาไปรอที่สำนัก
เพราะว่าเข้าใจว่าพอประกันตัวแล้วจะกลับไปสำนักไหม

ก็เลยคาดการณ์ว่าน่าจะกลับบ้านหรือเปล่า
บ้านอยู่ที่ขอนแก่นอยู่ที่อำเภอหนองเรือ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวทีมข่าวของเราตอนนี้ตามไปอยู่ที่ขอนแก่นอยู่นะ
ทีมข่าวที่ขอนแก่นของเรานะก็ตามต่อนะ
พระบิดาจะกลับมาที่อำเภอหนองเรือหรือเปล่านะ
เพราะว่ากลับไปที่สำนักไม่ได้หรอกคุณ
เพราะตอนกลางวันของเมื่อวานนี้ก็มีเจ้าหน้าที่
ใช่ครับ ทีนี้ที่โรงพักคอนศาล
เมื่อวานนี้นะก็มีลูกศิษย์ลูกหาไปให้กำลังใจพระบิดา
ในนั้นคุณนี่ป้าลำไยค่ะ
คุณป้าท่านนี้นะเกือบจะมีเรื่องกับหมอปลาหลายรอบแล้วเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะมันมีการปะทะคารมกันกับหมอปลาไง
เพราะว่าป้าลำไยก็ต่อว่าหมอปลาว่าเนี่ย
หมอปลาเป็นต้นเหตุที่ทำให้พระบิดาถูกดำเนินคดี
แล้วก็บอกด้วยว่านอกจากป้าลำไยแล้ว
ลูกศิษย์ลูกหาคนอื่นอยู่ด้วยความศรัทธานี่

แล้วมันมีจังหวะหนึ่งของการโต้เถียง

เดี๋ยวดูช่วงนี้ก่อนละกันค่ะ
แล้วในศาสนาพุทธนะมีเกินห้าเอ้ยมีมีเงินเกินหนึ่งบาทไปก็ผิดแล้วอะ ใช่ไหมที่พระพุทธเจ้าท่านสอน มาใช่ ไหม ไม่เกี่ยวค่ะอย่าปากเสีย อะ อันนี้ อะ บุกรุกพื้นที่ผิดไหมคะ อะใจเย็นครับ ใจเย็นๆค่ะ อย่าปากเสียไม่ได้บุกรุก เออคือพื้นที่ตรงนั้นบุกรุกบ่ บอค่ะ อันนั้นไม่รู้จัก ไม่ไม่ป้าป้าอันนี้อันนี้ป้าครับอันนี้ผมตามด้วยความรู้จริงไหมที่ว่าพระบิดาบอกคน
เท่าคนแก่บางคนให้เอารถให้เอาที่บ้านไปจำนองจำนำ

มีแต่พวกปากหมาทั้งนั้นแหละที่มันพูด

แล้วที่ว่าพระบิดาเสกเงินได้จริงไหมครับ
อันนี้มีอยู่มีกินโดยไม่ได้ไปขอใคร
ที่ไหนไม่เท่าสุขอยู่ที่นี่
สุขมันอิ่มเอิบอิ่มทางใจเรา
แล้วเราก็อยู่สบายโดยที่เราไม่เดือดร้อน
ไม่ได้ไปขนขวายไม่ได้ไปเบียดเบียนใครเท่านั้นเอง
พวกคุณคิดดีพวกคุณก็ได้ดี
ถ้าพวกคุณคิดไม่ดีก็แล้วแต่พวกคุณ
วันนี้ป้าก็ยังยืนยันอยู่ใช่ไหมว่า

ยืนยัน ถ้าถ้าเรา
ป้าไม่ได้ทานข้าวพริกไทยหรือ
อันนี้นะแล้วแต่ความเชื่อ
มันไม่แย่อะไรอะมันจะแย่อะไร
ฉันร่างกายแข็งแรงฉันบินไปยุโรปทุกปีทุกปี

คุณป้ายืนยันนะฉันร่างกายแข็งแรง
ก่อนหน้านี้กินขี้ใครมาเป็นประจำ

แน่ แต่ถ้าเกิดมาถามเรื่องบุกรุกที่ดินแน่นะฮะ
อย่าปากเสียอย่าปากหมาแรงนะคะ
คุณป้าท่านปะทะกับหมอปลาบ่อยครั้งนะ

ใช่ค่ะนี่คุณบางคนนะที่เขา
อยากให้หมอปลาพาแบบป้ารัตนามาเจอ มาเจอป้าลำไย

ทีนี้คุณผู้ชมมาดูประเด็นเรื่องของการตรวจสอบศพหน่อยละกันค่ะ
สำคัญมาก ใช่การตรวจสอบศพทั้งสิบเอ็ดศพในสำนักเนี่ยนะคะ
คือก็เข้าไปตรวจสอบแหละว่าแต่ละศพเนี่ยคือเป็นใครยังไง
ศพแรกเนี่ยมีการโบกปูนเอาไว้ศพแรกเนี่ยเป็นของพ่อกา
อายุร้อยยี่สิบปี ซึ่งเสียชีวิตมาแล้วห้าปี ครับ
นี่ค่ะเป็นศพแรกที่ถูกเก็บไว้ในโลงศพโบกปูนนะคะ ครับ
เนี่ยส่วนการตรวจสอบในศาลาใหญ่เนี่ยนะก็ไปเจอศพที่บรรจุอยู่ในโรง
ทั้งหมดห้าศพ ห้าศพนั้นน่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมค่อยๆไล่เลียงดูตามกราฟิก
ของเราที่ทำมาเนี่ยนะคะเป็นแม่ของพระบิดาคือนางวันหนันลาค่ะ
แล้วอีกศพก็เป็นผู้หญิงวัย แปดสิบสาม ปีเสียชีวิตด้วยโรคชรามาตั้งแต่ปี หกสิบ
แล้วก็มีศพเด็กด้วย อันนี้ศพเด็กนะหมอปลาให้ความสนใจมากโอ้โห
ทำศพเด็กอะไรหรือเปล่าทำพิธีอะไรหรือเปล่าเนี่ย ใช่ค่ะเพราะว่าเด็กเนี่ย
อายุขวบกับ สิบเจ็ด วันเองอยู่ในถังสีน้ำเงินเนี่ยนะคะคือเด็กชายจันทร์แล้วอีก
ศพเนี่ยยังไม่รู้เพศยังไม่รู้ชื่อนอกจากนี้ศพอื่นก็กระจายอยู่ตามกระท่อม
ในพื้นที่สำนักเพราะว่าเอาจริงสำนักกว้างใหญ่นะพื้นที่ตรงนั้นสามสิบกว่าไร่
ทีนี้พอเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบก็ต้องเคลื่อนย้ายศพทั้งหมดทั้งสิบเอ็ดศพเนี่ยนะคะ
ไปเก็บที่สุสานมูลนิธิเต็กก่า ที่ชุมแพขอนแก่นใช่ก็ต้องตรวจสอบหาแหละว่าเอ๊ะเอาศพมาตรวจหา ดี เอ็น เอ
คนที่ศพที่ยังไม่รู้ว่าเป็นใครเนี่ยจะได้รู้และถ้าเกิดมีญาตินำเอกสารมา
ระบุว่าศพนี้คือญาติของเขาก็จะได้มอบให้นำกลับไปประกอบพิธีตามศาสนาต่อนะคะ
แต่คุณผู้ชมฮะมันมีกระติกน้ำใหญ่กระติกหนึ่งนะฮะหมอปลาก็โอ้โห ตกใจเหมือนกัน
เจ้าหน้าที่ก็ตกใจเหมือนกันค่อยไปเปิดดูโอ้โหกลิ่นโชยขึ้นมาเลยคุณผู้ชม
นี่หมอปลาบอกในนั้นมีอะไรให้เจ้าหน้าที่ลองเอาไม้ไม้ไปแห่ดู
พบกระดูกเจ้าหน้าที่บอกเป็นกระดูกฮะหมอปลาบอกโอ้ยใช่กระดูกเด็กหรือเปล่า
ศพเด็กดองอะไรหรือเปล่าสรุปเป็นอะไรคุณ
คือมันเป็นหัวเลียงผาแล้วดูน้ำในกระติกคุณผู้ชม

คือมันมีซากเลียงผาเนี่ยดูสินี่เอามาหมักอยู่ในน้ำเหลืองนะคะ

ทีนี้ก็ต้องเก็บซากเลียงผามาเป็นหลักฐานแจ้งความดำเนินคดีเอาผิด
แต่ทีนี้อันนี้มันยังไม่ได้มีข้อมูลนะ
ว่าน้ำเหลืองตรงนี้ที่มันหมักจากซากเลียงผา

แต่มีคุณป้าท่านหนึ่งนะท่านออกมาเปิดเผยนะ
ท่านเป็นเจ้าของหัวเลียงผานี่แหละแล้วเอามาหมักไว้แบบนี้
ทีนี้มันจะผิดนะผิดกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องคุ้มครองสัตว์ป่าด้วยนะครับ
คุณผู้ชมฮะหลายท่านดูข่าวแบบนี้แล้วคิดเห็นตรงกัน
บอกโอ้โหผอืดผอม
จิตต้องแข็งจิตต้องนิ่งแต่เอาจริงคุณผู้ชมบางคนบอกว่า

จะเปลี่ยนไปช่องไหนก็ตอนนี้ มันสำคัญจริงข่าวนี้นะครับ
มันมีอะไรที่พิลึกกึกกือมากมายนะครับคุณผู้ชมฮะ
อีเจี๊ยบเรียบด่วนออกมาโพสต์
แกมขอร้องเลยบอกว่าโอ้โหหยุดเถอะนะกินข้าวไม่ลงเลย
พอดูข่าวแบบนี้นะกินข้าวไม่ลงจริงนะฮะ
ถ้าเสนอข่าวหรือว่าเป็นแบบนี้สักเดือนนะ
คนไทยจะหุ่นดีแน่นอนหุ่นดีเพราะอะไรคุณ
อาเจียนออกหมดเลยกินข้าวไม่ลงผอมเพลียวเลยนะครับ
ราม่าแอดดิกเหมือนกันแชร์โพสต์ของทนายเกิดผลแก้วเกิดนะฮะ
ที่บอกว่าใครอยากหุ่นดีไม่ต้องกินยาลดน้ำหนักฮะ
กดติดตามพระบิดาเอาไว้ในทุกช่องทางนี่ฮะ
แล้วก็ระบุเพิ่มเติมบอกว่าตะกี้ดูข่าวเขาเอาภาพตอนสาวก
ช้ช้อนตักน้ำบ่อเยี่ยวขอไปน้ำบ่อฉี่กันนะ
ผมก็พูดตามที่เขาโพสต์ไว้เนี่ย
น้ำบ่อฉี่ของพระบิดามารูปหน้าแล้วก็กินนี่โอ้โห
แทบขย่อนเลยครับ พี่ดี้นิติพงษ์ห่อนาคออกมาฝากถึงสื่อช่องต่างๆ เออ
ช่องไหนถ้านำเสนอข่าวพระบิดาช่วยเกริ่นล่วงหน้าสักนิดนึง
เพราะเมื่อเย็นที่ผ่านมาหารีโมทเปลี่ยนช่องไม่ทันเลย
ช้อนราดหน้าและอิ่มทิพย์ทันทีหลังกินไปได้สามคำ

เมื่อกี้เราเตือนแล้วนะฮะตอนที่เราจะนำเสนอข่าวนะครับ
ถูกต้องค่ะแล้วนี่คุณบางเพจเขาก็ไปแซวนะ
คือเขาแซวเป็นแบบปกติเขาแซวหนังแซวบอลอะไรใช่ไหม

เอาภาพในหนังมาแล้วก็ผู้ชายคนนึงยกหูโทรศัพท์บอกเมีย
บอกที่รักวันนี้ผมไม่กินข้าวเย็นนะไม่ต้องเตรียมไว้
ฝั่งเมียก็ถามเกิดอะไรขึ้นคะคุณจะลดน้ำหนักเหรอคะ
สามีบอกว่าอ๋อเปล่าวันนี้ผมเจอข่าวพระบิดาทั้งวันเลยนะ
เออผมก็ไม่ต้องกินข้าวแล้วจ้า
นี่อย่าว่าแต่คุณดูคุณผู้ชมเลยนะฮะแม้กระทั่งทีมข่าวของเรา
คุณผู้ชมทีมข่าวของเราเนี่ยนี่ฮะทีมช่างภาพ
ถ่ายทำเสร็จเพราะว่าเวลาถ่ายต้องซูมเข้าไปใช่ไหม
แล้วก็ต้องไปอยู่ในซุ้มสำนักแล้วกลิ่นมันโชยออกมาหมดเลย

จะหนีไปไหนก็ไม่ได้เพราะต้องทำข่าวตามหน้าที่
สุดท้ายออกมาอย่างที่เห็นครับเดินเข้าไปที่ข้างป่า

คุณผู้ชมฟังนิดนึงดูบรรยากาศที่ทีมข่าวของเราเป็นหน่อยนะฮะ

มีเรื่องพวกนี้อยู่ ผมว่าถ้าถ้าพี่นั่งเปิดผมว่าไม่มีเยอะแต่ละพื้นที่นะ โอ้แต่
โอ้โห จริง ทีมข่าวสู้ชีวิต

เข้าไปซูมเข้าไปกลิ่นก็เตะจมูกทุกอย่าง
มันขึ้นคอขมคอไปหมดเลยมันตื้ออยู่ตรงนี้ไปหมดเลยครับ
คุณจำได้ไหมตอนที่หมอปลาลงไปที่สำนัก

เจอพวกอย่างนี้กลิ่นมันมาอึ๊บไม่ไหว
นี่แหละครับคุณผู้ชมแต่มันมีประเด็นที่ต้องตามต่อ
เรื่องของศพที่ต้องตามหาญาติอีก
แล้วก็เรื่องของข้อกฎหมายเกี่ยวกับการจัดการศพ

ที่สำคัญค่ะรอดูนักข่าวของเราในพื้นที่ขอนแก่น
กำลังไปดูอยู่ว่าจะเจอตัวพระบิดาที่ขอนแก่นด้วยไหม